ไปพบกับดารานักแสดงรุ่นใหญ่โอ้โหรุ่นใหญ่ขนาดที่ว่าเวลาผ่านไปนาน
ขนาดไหนแล้วแต่เขายังคงความสาวความสวยแล้วก็แข็งแรงไว้แบบ

สวัสดี ครับ โอ้ วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ต้องเห็นแม่ตุ๊กตั้งแต่เด็กนะเอาจริง
ตอนนี้แม่ตุ๊กเหมือนเดิมคือหนูจะแก่ทันแล้ว
ไม่ค่ะโอ้ยยังอีกยาวไกลค่ะ

แม่นี่เป็นคนดูแลสุขภาพตัวเองมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้ว

เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนเรียนบัลเล่

จบบัลเล่นะคะเรียนบัลเล่เราออกกำลังกาย
แล้วก็รับประทานอาหารที่มันมีประโยชน์ ครับ ค่ะแม่ตุ๊กขาขออนุญาต

โอ้โหยังสวยมากอยู่เลยหุ่นก็ดีค่ะ

พูดเรื่องของอาหารมีเคล็ดลับในการทานอาหาร
คือเวลาเราทานอาหารเนี่ยเราต้องเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่
แล้วก็ต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
แม่นี่เป็นคนที่ไม่ทานข้าวขาวเลยนะ
ข้าวขาวเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ
แล้วก็ไม่ น้ำตาลไม่เลยจริง ๆ คือเป็นคนกินอาหารคลีน ค่ะ
ดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็ไปตรวจสุขภาพตลอดเวลา
คนเราเนี่ยต้องตรวจสุขภาพ ครับ
พอเรารู้ว่าเราเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะได้ดูแลให้ถูกวิธี
แต่ว่าแม่เลือกวิธีเป็นธรรมชาติบำบัด
เพราะว่าแม่ก็ทำงานหนักมากทำงานทุกวันใช่ไหมคะมีละครออนไปถ่ายไปอย่างนี้เลย
ตอนนี้ก็มีคือตอนนี้กำลังมันมากเลยเมียน้อยเนี่ยบอกได้เลยคืนนี้ดูกันเลยนะคะอย่าพลาด
นี่ก็มีเมียน้อย โอ้โห
นี่เป็นท่านกฤษณะหรือเปล่าท่านกฤษณะคนก็อยากเป็นเมียน้อยกันทั้งประเทศแล้วนะตอนนี้
บอกว่าถ้ามีเมียน้อยจะดีมีเมียเยอะไม่ดี
ไม่ดีเขาบอกว่าเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำรา
จะยังไงก็ได้ขอให้ดูแลสุขภาพ สำคัญคุณจะมีกี่คนก็ได้แต่ถ้าร่างกายคุณไม่ทรุดโทรม
ไหมคะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลร่างกายให้ดีแต่เห็นคุณแม่แข็งแรงแบบนี้จริง ๆ ก็เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ใช่ค่ะ
ละครเนี่ยหมอบอกว่ามันจะเป็นความเครียดสะสม
พอเครียดสะสมแล้วเรานอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลา
เราผ่านมาพออายุประมาณ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ เนี่ย ค่ะ
การดูดซึมน้อยลงแล้ว การเผาผลาญน้อยลงแล้ว
แล้วที่บ้านเนี่ยคุณแม่ของแม่เนี่ยเป็นเบาหวาน

มันก็เลยเป็นกรรมพันธุ์ที่เรากลัว
พอเรากลัวปุ๊บเราก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยการไม่กินน้ำตาล
ไม่กินแป้ง
คือพูดง่ายว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตนะคะ
แล้วตอนนี้ไปเช็คดูได้เลยเนี่ย
ในในในเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพเนี่ย
คนไทยเนี่ยเป็นเบาหวาน ห้า ล้านกว่า

ตอนที่แม่เริ่มมีอาการเนี่ยนะคะ
คือพอเราอายุเยอะแล้วร่างกายเราแย่แล้วใช่ไหมคะ
มันก็เครียดสะสมด้วยงานนอนไม่หลับกลางคืน

ยังไงอีกบ้างคะ เดี๋ยวต้องเล่าอาการก่อนสิ
เล่าอาการคืออยู่เนี่ยมันแบบนอนไม่หลับ
แล้วมันมีอาการปวดตึงชา เอ๊ะดึกๆเข้าห้องน้ำบ่อยๆ
เพราะคนเราเมื่อนอนไม่เพียงพอร่างกายเราก็จะไม่สดชื่น ค่ะ
ไม่สดชื่นเราก็เอ๊ะทำไงดีทำไมเราเป็นอะไรต่ออะไร
พอดีดูรายการทีวีเขามีโฆษณาของอาจารย์วิโรจน์
อาจารย์วิโรธอาจารย์วิโรธเจ็ดสิบกว่าแล้วแข็งแรงอย่างนี้เลยเหรอ
ไปตลอนทัวร์ไปทำอะไรสารพัดอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ
แล้วเราก็เลยเออโทรหาเพื่อนเราดีกว่าเพื่อนเราเป็นหมอ
เราก็เลยบอกว่าเราดูแลสุขภาพกับเขาอยู่แล้วตรวจเช็คอยู่แล้ว
เราก็บอกว่า เราเห็นโฆษณาถั่งเช่าเนี่ยของคอดี้พัทเนี่ยเราทานได้ไหม อ๋อ
เขาก็บอกตอนแรกเขาบอกว่าถังเช่าเหรอเออ ต้องดูดีๆ
พอบอกคอดิพัฒน์เขาบอกโอ๊ยผมทานอยู่พี่
อันนี้ผมทานอยู่แล้วมันดีมันจะช่วยให้นอนหลับลึก
มันจะช่วยอะไรต่ออะไรตรงนี้ให้สุขภาพดี
เพราะถ้าเราทานแล้วแล้วเราหลับได้สบาย
ตรงนี้แหละคือการสำคัญที่สุด
พอเราหลับสบายปุ๊บทุกอย่างมันก็จะดีหมดใช่ไหมคะ
แม่คะแล้วหลังจากที่แม่ลองทานถังเช่า
พอแม่ทานไปได้เดือนสองเดือนปุ๊บเนี่ยมันหลับสนิท
พอหลับสนิทพอหลับสนิทปุ๊บเนี่ยเราตื่นมาสดชื่นแล้วใช่ไหมคะ
เราไม่ลุกเข้าห้องน้ำบ่อยเราไม่เกิดความเครียดคอ

การหลับลึกเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
มัน ปรับใช่มันฟื้นฟูค่ะปรับสมดุลในร่างกายได้ดีขึ้น มันได้ ฟื้นฟูนะคุณแม่เนาะ
จริง ๆ แล้วการนอนหลับที่สนิทสัก สาม หรือ สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ดี
เพราะแม่เป็นคนชอบตื่นเช้าไปทำบุญไปใส่บาทไปมีกิจกรรม
แม่ออกกำลังกายแม่อะไรต่ออะไร
พอมันเริ่มดีปุ๊บเนี่ยแม่ก็เริ่มแนะนำคนอื่น
เอาพูดง่ายๆทุกวันนี้เวลาไปวัด ค่ะ
นำถั่งเช่าเนี่ยไปถวายพระด้วย อ๋อ
ไปถวายพระเพราะว่าพระเนี่ยฉันอาหารบางทีทำให้เกิดเบาหวานนะคะ

แต่ว่าคนเราอย่าลืมว่าต้องดูแลสุขภาพตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลให้ เรียบร้อย ค่ะ
แล้วก็หาอาหารเสริมซึ่งมันเหมาะสมกับสุขภาพของเรา
แม่กลัวน้ำตาล แม่กลัวไขมันใน เส้นเลือดแม่กลัวความดัน ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ถังเช่าเนี่ยเขามี สิทธิพิเศษ
สำหรับผู้ชมทางบ้านมีโปรโมชั่นวันนี้มาให้สิทธิพิเศษ
สำหรับผู้คนทางบ้านเลยนะคะ ปกติ สอง กล่องอยู่ที่ราคา หกพันแปดร้อย บาท ครับ ค่ะ
แต่วันนี้เฉพาะ สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้
เหลือเพียง๒๖๙๐บาทเท่านั้นเท่ากับลดไปกว่า๕๐เลยนะคะ
แล้วบอกว่าถังเช่าที่แม่ตุ๊กทานอยู่
เวลาเราโทรไปเนี่ยเขาจะแนะนำเลยว่าเราควรจะทำอะไรต่ออะไร
บอกว่าถังเช่าที่แม่ตุ๊กทานอยู่
มีคนให้คำแนะนำอย่างดีเลยนะคะ อยากจะบอกว่า
ให้ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่
เพราะว่าผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเขาอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ
แล้วก็ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าฉันภูมิใจจังเลยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน
ฉันดูแลตัวเองได้ แต่บางทีเขาไม่รู้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่อันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วว่าการหลับลึกมันดีค่ะ
มันจะช่วยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ สิทธิพิเศษอย่าลืมนะคะวันนี้
กล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้ลดให้ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
เหลือเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
โทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ทีวี สามสาม นะคะ ครับ
อยากแข็งแรงแบบแม่ตุ๊ก ต้อง คอดี้พลัส ใช่แม่ตุ๊ก นี่เป็นแบบต้นแบบ
ของคนที่แข็งแรงดูแลสุขภาพนะคะ
แล้วก็เลือกสิ่งดีให้กับตัวเอง
ถูกต้องแต่อย่าลืมต้องดูแลการออกกำลังกายและตรวจสุขภาพ
สำคัญที่สุดค่ะแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ

ได้เคล็ดลับดีในการดูแลสุขภาพจากแม่ตุ๊กกันไปแล้ว
ใครสนใจอยากจะดูแลสุขภาพโดยแบบฉบับของแม่ตุ๊ก
หรือว่าอยากจะส่งมอบสิ่งดีสู่คนอื่น
ก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้เรามีสิทธิพิเศษจริงนะ
ในรายการเราเท่านั้นนะคะวันนี้ถือว่าครบรถมากเลย
โอ้โหสุดยอดคุณเราได้ทั้งสิ่งดีของกินดีการดูแลสุขภาพ
เรื่องความเชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแบบครบเลย
วันนี้ตลอดข่าวของเราจัดเต็มเลยนะคะ